เพราะคนเป็นแม่เนี่ยเวลามีลูกชายที่ทั้งแสบทั้งสน

ก็ออกอาการคุมขมับเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม

เจ้าไทก้าค่ะตอนนี้เนี่ยอายุนะคะย่างเข้าสี่ขวบแล้ว
โอ้โหเจอความสนของน้องเข้าไป
จนคุณแม่นิวเคลียร์เนี่ยถึงกับกุมขมับกันเลยทีเดียว
อย่างตอนที่ไปเที่ยวด้วยกันที่ญี่ปุ่นนะคะ
คุณแม่นิวบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่เหนื่อยเอาเรื่องเลยนะ
หลังจากที่ไทก้าเนี่ยเขาผ่านวัยทองสองขวบ
ฉันเนี่ยไม่ค่อยอยากจะเชื่อเรื่องวัยทองสองขวบ
จริงทุกขวบมันก็คือวัยทอง
โอ้โหไทก้าไม่แผ่วเลยลูก
เพราะพื้นฐานเนี่ยนางเป็นคนเป๊ะไง

ใช่แต่พอมาเจอลูกตัวเองเป็นแบบนึงเนี่ย

แต่ก็เข้าใจแหละค่ะว่ามันเป็นความเครียดที่คุณแม่ทุกคนต้องเจอ
ซึ่งก็มีปรึกษาพี่เพชรจ้าบ้าง
พี่เพชรจ้าเองก็ให้กำลังใจแล้วก็ต้องคอยบอกตัวเองว่าให้ปล่อยวาง
เดี๋ยวเราไปฟังความแสบของน้องไทก้ากันหน่อยค่ะ
คือไทก้าเขาจะนิวจะเหนื่อยกับเขาในเรื่องความเหนื่อยใจมากกว่า
ตอนนี้เขาจะปฏิเสธทุกอย่างที่เราบอก
ใช่คือเราบอกซ้ายเขาจะไปขวาเราบอกขวาเขาจะไปซ้าย
ซ้ายเขาจะไปขวาเราบอกขวาเขาจะไปซ้าย
เราห้ามเขาเขาก็แบบทำไมกล้าจะทำ
คือการได้ออกมาทำงาน เป็นการพักอย่างหนึ่งนะ

ก็เอ้ยเหมือนได้แบ่งดึงจุดสนใจร้อยเปอร์เซ็นต์ไปที่ลูกมาแบบ

ซึ่งมิวว่าจริงมันควรจะเป็นแบบนั้นนะคะ
เราไม่ควรที่จะแบบโฟกัสที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ลูก
ทุกอย่างมันจะเป็นภาวะความเครียดแล้วมันจะไปถึงลูกด้วย
อันนี้ก็จริงนะอย่าไปกดดันมากปล่อยวางบ้างนะคะ
ส่วนเรื่องหัวใจแหมเห็นคุณแม่นิวสวยแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
เขาก็บอกเหมือนกันนะว่าถ้าใครจะเข้ามาในชีวิตเนี่ยต้องเข้ากับไทก้าได้
ชีวิตครอบครัวคุณผู้ชมค่ะความเป็นพ่อเป็นแม่มันตัดขาดกันไม่ได้จริงๆ